แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถามเรื่องละครเขาสักเท่าไหร่นะคะ
เราไปถามเรื่องหัวใจของพี่พิมมาดานะคะก็อย่างที่ทราบกัน
เคยมีข่าวกับพี่ว่านธนกฤษนะคะแล้วก็โสดไปพักหนึ่ง
ช่วงหนึ่งก็ป่วยเป็นมะเร็งคุณผู้ชมแต่ตอนนี้พี่พิมแข็งแรงแล้ว
แล้วก็หลังจากหายก็มีหนุ่มเชฟแต่ว่าก็เทกันแล้ว

ก็เลยต้องไปเมาส์มอยนะคะเพราะว่าคู่นี้เขาซี้กันจริง
พี่เจี๊ยบโสพินภาเนี่ยคือแต่งงานลูกก็แปดขวบแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังดูแลน้องสาวคือพี่พิมมาดาเนี่ยเขาต่างกันมาปีนึงนะคะ
ดีเสมอไปเมาส์มอยกันดีกว่านะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยค่ะใครคือตัวจริงของพี่พิมมาดาค่ะ

ไม่ต้องค่ะแหมชงให้เขาทำไมคะ

ก็ต้องโสดสิเพราะอะไรพี่สาวสกรีนแล้ว

สารบางทียังไม่ทันได้ครบได้กี่วัน

ก็ถ้าดีก็เชียร์ถ้าไม่ดีบล็อกทันที
ค่ะ เกิดการถกเถียงเรื่องอายุกันนะคะ พี่พิมมานะ
แต่ว่าก็นี่แหละค่ะสามไป
ปลายสี่ต้นแต่ว่าก็ยังสวยเสมอ
แล้วก็ล่าสุดเธอปลายปีนี้จะมีคอนเสิร์ตแบบว่า

เพราะว่ารวบรวมมาเลยพิมพ์ซาซ่าอะไรเต็มไปหมด
พี่มงพี่มอสอะไรอย่างนี้ต้องมานะ คูณสามซุปเปอร์แก๊งอะไรอย่างนี้ค่ะเยอะมาก
สนใจแต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือความแซ่บของพี่เจี๊ยบ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะนางก็ไปโพสต์ภาพเซ็กซี่กลางฮีมงหิมะนะคะ
ซึ่งจริงพี่เจี๊ยบบอกว่าที่โพสต์รูปนี้คนฮือฮาเนี่ย

ริงแล้วสามีเนี่ยค่ะรวมไปถึงลูกว่ายังไงบ้างนะคะไปฟังเลยค่ะ จริงๆคือจริงๆเนี่ยเราไปซาวน่ากันนะคะแล้วเขาเขาไม่ไม่ค่อยให้ใส่เยอะอะเนาะ
แล้วก็เลยออกมาแช่น้ำแล้วก็นิดนึง

นะคะก็เรียกว่าแซ่บจริง